เดี๋ยวพาไปร้านอาหารกันเลยดีกว่ากับร้านที่ราคาไม่แพงถึงแม้ว่าวัตถุดิบต่างในยุคนี้สมัยนี้มันจะปรับตัวสูงขึ้น
แต่ร้านนี้ไม่ปรับราคาแถมราคาย่อมเยาว์ด้วย
คุณผู้ชมครับไปอยู่แถวริมถนนพัฒนาการคูขวางนะครับ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปเจอกับร้านอาหารตามสั่ง by เอ็น เจ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่รู้ไหม เท่าไหร่
บาท ยี่สิบบาทก็อิ่มได้แล้วอะ ถ้าถ้าแบบว่าใส่เป็นพวกอาหารทะเลล่ะ โอ้ยถูก
รวมกันได้เลยแม่กุ้งหอยปูปลา เพียงแค่สามสิบบาทก็หาทานได้แล้วครับ
อะไรจะดีขนาดนี้ไปเจอกับเจ้าของร้านนะครับคุณชายสุดบุญยังและคุณกัญญารัตน์
รัฐผลทวีคูณสองสามีภรรยาเจ้าของร้านก็คือคุณชายสุดเนี่ยก็บอกว่าเปิดร้านมาได้ระยะหนึ่งแล้ว
และจริงเขาก็มีงานประจำทำอยู่นะ
ยกเว้นวันเสาร์ ขอพักวันเนอะอืมจ้า
ส่วนราคานะครับที่ตั้งเอาไว้ให้มันแตกต่างจากร้านทั่วไปเนี่ย
เขาบอกว่าโอ้ยก็ด้วยความที่ว่าตั้งใจจะให้มันถูกถูกลงมากกว่าครึ่งเลย
เพราะอะไรปัจจุบันราคาอาหารตามสั่งทั่วไปนะสัก สี่สิบถึงหกสิบ บาท
แต่ของพี่เขาน่ะขอเริ่มต้นที่ยี่สิบ

แล้วถ้าเป็นอาหารทะเลขึ้นมาหน่อยก็สามสิบอย่างนี้

โอ้โหแล้วถ้าเพิ่มไข่ดาวขออีกนิดเดียวแล้วกันห้าบาท
ก็ง่ายกะเพรากะเพราอะไรก็ได้เพิ่มไข่ดาวก็จัดไปอีกห้าบาท
โอ้โหเอาวันวันหนึ่งขายได้ สองร้อยถึงสามร้อย กล่องในเวลาเพียง สี่ ชั่วโมงต่อวัน

เออทำไมถึงเลือกมาทานที่นี่แล้วรสชาติเป็นอย่างไร
ร่อย ดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ถ้า นี่คนนี้ครับลูกค้าประจำบอกว่า ร้าน นี้เนี่ยนอกจากราคาจับต้องได้สบายใจแล้ว
รสชาติอร่อยความสะอาดเป็นเยี่ยมถือว่าเป็นสิ่งดีนะครับที่ช่วยเหลือกันในช่วงที่เป็นยุคข้าวยากหมากแพง

ไม่หมูเลยช่วงนี้